หลากหลายประเด็นที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมให้ติดตามกันในวันนี้
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมแสดงความคิดความเห็น
ผ่านไลน์หน้าจอทางรายการกับเราได้นะคะ

ตอนนี้เนี่ยหลายจังหวัดโดยเฉพาะทางภาคอีสานเนี่ยนะคะเจอพายุฝนกระหน่ำ

ใช่ค่ะก็ได้รับความเสียหายกันไปหลายพื้นที่ด้วย

รายงานสถานการณ์มาให้เราได้ติดตามกันได้นะคะ
รวมถึงอีกหนึ่งประเด็นกรณีการเลี้ยงสุนัขค่ะ

ที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์หลายครั้ง
ครั้งนี้เกิดเหตุการณ์เหมือนกันกับเจ้าของบ้าน
และที่สำคัญก็ไปกัดเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นคุณยายเสียชีวิตไปเลย
ใช่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บางบัวทองนะคะ
ที่อยากจะให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาเนี่ยก็คือ
อยากทราบว่าคุณผู้ชมที่เลี้ยงพิษบูอยู่ตอนนี้
มีวิธีดูแลเขาอย่างไร
ในช่วงอากาศร้อนแบบนี้เขาบอกว่าอากาศร้อนสุนัขเนี่ยมันจะมีอารมณ์หงุดหงิด
มันจะเครียดค่ะ อืม ค่ะใช่ คุณผู้ชมมีวิธีดูแลอย่างไรเป็นการบอกข้อมูลกันมานะ
เพราะเชื่อว่าหลายคนก็เลี้ยงสุนัขพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ
เพื่อนที่ฉันก็เลี้ยง บอกว่าไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่ อ๋อเป็นยังไงคะ
ถ้าเราใกล้ชิดกับเขาพูดคุยกับเขาบ่อย
ต้องดูที่สภาพอากาศดูรู้ใจของเขาด้วย

แล้วก็ต้องระมัดระวังพิเศษเวลาที่เลี้ยงเขาอยู่เป็นกลุ่ม

ที่อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาแบบนี้
เพราะว่าเกิดกรณีเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขพิษบูอีกแล้วนะคะ
บางบัวทองนนทบุรีค่ะ
เลี้ยงไว้เองที่บ้านหกตัวนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่กันสี่คนด้วยกัน
แต่คนที่ถูกพิษบูรุมกัดรุมทำร้าย
คือคุณยายค่ะอายุเจ็ดสิบห้าปี
ให้ข้าวให้น้ำเลี้ยงดูทุกวันเองด้วยนะ

ใช่สรุปสุดท้ายแล้วนะคะถูกกัดจนเสียชีวิตเลยนะคะ

เข้าตรวจสอบเหตุการณ์คุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปีนะคะ
ถูกสุนัขพิษบูหกตัว
ไว้ในบ้านตัวเองในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
รุมกัดจนเสียชีวิตค่ะ
สำหรับบ้านหลังเกิดเหตุนะคะอยู่กันสี่คนนะคะ
มีผู้ตายมีลูกสาวลูกเขยและหลานชายค่ะ
เบื้องต้นลูกสาวของผู้ตายให้การว่า
แม่ปล่อยให้สุนัขและให้อาหารสุนัขหกตัว
เสร็จเรียบร้อยแล้วคือเลี้ยงอยู่ภายในบ้านนะคะ
จากนั้นออกไปเล่นกับสุนัขของเพื่อนบ้าน
คาดว่าจะมีกลิ่นสุนัขตัวอื่นติดตัวคุณยายมา
รวมทั้งเมื่อวานนี้อากาศร้อน
อาจจะทำให้สุนัขพิษบูหกตัวหงุดหงิด
ประกอบกับคุณแม่หกล้ม

ก็เลยรุมเข้าไปกัดจนเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านเกิดเหตุ
เปิดเผยว่าเจ้าของบ้านเลี้ยงสุนัขพิษบูไว้ทั้งหมดนะคะ

เลี้ยงไว้ในบ้านไม่เคยปล่อยออกมาข้างนอกเลย
ส่วนนางอังคณาภูมิกลางเพื่อนบ้านเนี่ยเล่าว่า
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุคุณยายเดินมาทักทายกันอยู่เลย
ส่วนขณะที่เกิดเหตุถามว่ารู้เหตุการณ์ไหมได้ยินเสียงไหมเอะอะโวยวายอะไรไหม
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าไม่ได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือแต่อย่างใด
เนื่องจากบ้านอยู่ห่างกันสองหลัง
และมีบ้านของลูกสาวผู้ตายขั้นกลางนะคะ

ก็ไม่ปล่อยออกมาเพ่นพ่านเขาก็น่ารักก็เจอกันทุกวันเขาก็จะคุยกันอะไรตามปกติ
แล้วแต่จังหวะที่เจอกันแค่นั้นไม่มีอะไร
ก่อนหน้าเกิดเหตุคุณป้ายังเห็นคุณยายเดิน
ใช่ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้แกก็ยังเดินออกมาอยู่ในซอยตรงเนี้ย
แต่นี่แบบว่าเราก็แบบว่าเออต้องทักทายกันใกล้ไงป้าก็ขับรถเข้าบ้านแค่นั้นนะ
แล้วสักพักหนึ่งถึงจะรู้ว่าอ้าวเกิดเหตุสงสารคุณยายอะ เขาอ่อนเลยเมื่อวาน

ไม่เคยครับเลี้ยงอยู่ในบ้าน
ขณะนี้ลูกสาวของผู้ตายยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับการจะทำอย่างไรกับสุนัขพิษบูทั้งหกตัวนะคะ
เพราะว่าเลี้ยงมาเองกับมือตั้งแต่เด็กเลยส่วนเรื่องของความเสียใจเนี่ยเสียใจมากอยู่แล้วนะคะ
คดีตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำพยานทั้งหมดและเป็นกรณีสุนัขในบ้านกัดเจ้าของบ้านเองเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้นะคะอีกทั้งตอนนี้ญาตินำศพของคุณยายไปทำพิธีก็คือ
ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชมก็แชร์กันเข้ามาได้
ถ้ามีวิธีการดูแลสุนัขที่อยู่ในการเลี้ยงดูเนี่ยอย่างไรไม่ให้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดขึ้นมานะคะ